พนักงานจะทนไหวไหมเจอเพลงนี้

มุ้งมิ้งเหลือเกินนะ โอ้เต้นได้หมดเลยนะ

แต่มีช่วงหนึ่งนะเขาสะกิดเพื่อนเฮ้ยมีคนแอบถ่ายวะ
ไม่แล้วคือคิดดูสิคือปกติถ้าเกิดเป็นพนักงานผู้หญิง

นี่ผู้ชายล้วน นี่แหละปากกามาวงวงพี่พนักงานเลยนะ
เต้นท่าแม่นด้วยไม่ได้จะได้เรา